ตอนนั้นเขาอ้างว่าเขาท้องก็ต้องก็ยอมไง
ได้คุยกันแล้วก็ได้แต่งงานกัน

หรือนางสาวจริยาพรบัวใหญ่

ถูกคนในโลกโซเชียลตีแผ่เรื่องราวของเธอ

ล่อลวงผู้ชายแต่งงานภายในเดือนเดียวกันถึงสี่คน
แล้วนำรถยนต์ของผู้เสียหายหลบหนีไปก่อเหตุลักขโมยที่คลองสามจังหวัดปทุมธานี
และนำเงินสินสอดที่ได้ไปซื้อผลไม้บังหน้าที่จังหวัดระยอง จันทบุรี ชลบุรี และจังหวัดชุมพร
มีผู้เสียหายรวมแล้วประมาณ สามสิบ คน
ใครพบเห็นรีบแจ้งเบาะแส
ไม่กี่ชั่วโมงเรื่องของน้ำมนต์กลายเป็นที่สนใจของคนทั้งประเทศ
หลังกลลวงมัดใจชายหนุ่มของน้ำมนต์โด่งดังในกระแสสังคม
หลายคนพบข้อมูลส่วนตัวของเธอ โดยเธออ้างชื่อว่า นางสาวสร้อยเพชร พาลีวัน
มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายส่งผลไม้จนมีผู้ใช้เฟซบุ๊กหลายคน
ต่างโพสต์ว่าถูกหลอกและตกเป็นเหยื่อสาวน้ำมนต์เช่นเดียวกัน
จากนั้นเจ้าบ่าวผู้เสียหายก็ปรากฏตัวเพิ่มอีกรวม สิบสาม คน
ก่อนเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบปราม
โดยเจ้าบ่าวผู้เสียหายทุกคนต่างต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีกับสาวน้ำมนต์
ในข้อหาฉ้อโกง ซึ่งทุกคนให้ข้อมูลตรงกันว่า
ได้รู้จักกับน้ำมนต์ผ่านทางเฟซบุ๊กก่อนจะหลงกลลวง
ด้วยคำหวานอาบยาพิษจนหลงรักแต่งงานกัน
บางรายฝ่ายหญิงอ้างว่าท้องจนฝ่ายชายยอมแต่งงานด้วย
แล้วบอกว่าแท้งลูกภายหลัง สูญเงินค่าสินสอดนับแสนบาท
หากแต่เวรกรรมมีจริงช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
พันตำรวจเอกธงชัยอยู่เกตผู้กำกับการสืบสวนกองกำกับการหนึ่ง
กองบังคับการปราบปรามสามารถจับตัวสาวน้ำมนต์ได้
ที่ตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
โดยใช้หมายจับจากสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
ในข้อหารักทรัพย์จากบ้านเช่าที่น้ำมนต์ใช้หลอกเหยื่อแต่งงานสองคน
ซึ่งขณะเข้าจับกลุ่ม น้ำมนต์ กำลังหลบหนี กำลัง ตำรวจ
พร้อมกับสามีคนปัจจุบันที่มีหมายจับในคดีฉ้อโกง
พื้นที่จังหวัดจันทบุรี ก่อนถูกส่งตัวเข้าสอบสวนที่กองปราบ
ในเช้าวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา
ท่ามกลางสื่อมวลชนนับร้อยที่ไปรอคอย
ที่จะได้เห็นโฉมหน้าของน้ำมนต์คนสวย
ว่าที่เจ้าสาวของเจ้าบ่าวมาแล้วกว่า สิบสาม คนทั่วประเทศ
ประเด็นคือว่าเกี่ยวกับผลไม้นี่นี่คือทำจริง
แต่ละคนก็คือจะละจะมีระยะเวลาพูดคุยกันอยู่
ซึ่งไม่ได้ ไม่มีไม่ได้มีเจตนาที่จะ ล่อลวง
หรือเอาทรัพย์ของผู้เสียหายมา
ที่นี่คือมีแค่ประมาณเจ็ดลายเท่านั้นนะคะ
ที่ที่อยู่นี่ที่บอกสิบกว่าลายสามสิบกว่าลาย
น่าจะเป็นเกี่ยวกับฉ้อโกงมากกว่าค่ะ
ด้านพลตำรวจโทธิติราช หนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่า
ขณะนั้นพบผู้เสียหายทั้งหมด สิบเอ็ด คน
มูลค่าความเสียหายหลายล้านบาท
เบื้องต้นตำรวจได้ดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชน
และจะอายัดทรัพย์เพื่อนำมาคืนให้กับผู้เสียหาย
โดยจะส่งตัวไปยังสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
ตามหมายจับในคดีลักทรัพย์ที่บ้านเช่าจัดงานแต่งงานก่อนหน้านี้
สำหรับคดีที่นางสาวจริยาพรบัวใหญ่หรือน้ำมนต์ก่อเหตุไว้
ณวันนั้นมีทั้งหมดห้าคดี
มีคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ก่อเหตุที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานี
คดีร่วมกันฉ้อโกงสภ.ท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี
คดียักยอกทรัพย์สภ.เมืองจังหวัดระยอง
คดีฉ้อโกงทรัพย์สภ.ท่าแซะจังหวัดชุมพร
และคดีฉ้อโกงและปลอมแปลงเอกสารสภ.วังสะพุงจังหวัดเลย
ส่วนคดีที่มีเจ้าบ่าวกว่าสิบคน
ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินคดี
แม้หลายประเด็นของคดีนี้จะคลี่คลาย
แต่สังคมก็ยังตั้งคำถามว่าการจัดฉากแต่งงานลวงครั้งนี้
น้ำมนต์คนสวยทำคนเดียวจริงหรือ